พาไปดูปลาไหลสีแปลกครับคุณผู้ชม ครับ
เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าเชื่อว่าปลาไหลเหล่านั้นจะมาให้โชค
คุณผู้ชมหลายคนคงจะเคยเห็นข่าวเกี่ยวกับสัตว์
ที่มีลักษณะแปลกประหลาดกันมาบ้าง
วันนี้ตลอดข่าวจะพาไปดูความแปลกของปลาไหลสามตัว
จะแปลกขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
ปลาไหลตัวแรกบอกเลยว่าแปลกมากเพราะน้องมีลายด่างเต็มตัวเลยจ้า
หูเป็นปลาไหลที่ดูแปลกตาแต่ดูสวยดี
ซึ่งปลาไหล่เผือกด่างตัวนี้มีลายด่างสีน้ำตาลไหม้
และสีทองกระจายอยู่รอบลำตัวรวมทั้งหมดสิบเจ็ดจุด
ข้างลำตัวด้านซ้ายมีลายเส้นสีแดงสามสิบห้าเส้น
ส่วนด้านขวาอีกสามสิบแปดเส้น
และมีความยาว ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร
โดยปลาไหล่ตัวนี้ถูกเลี้ยงไว้ภายในบ้านของคุณสมชายเท้าประเสริฐ
ชาวจังหวัดราชบุรีเขาเล่าว่าปลาไหล่เผือกด่างตัวนี้
มันมาติดอยู่ในลันหรืออุปกรณ์สำหรับดักปลาไหล
ที่ดักไว้ในทุ่งจอมบึง ตอนแรกที่เห็นเขาก็นึกว่าเป็นงู
แต่เมื่อรู้ว่าเป็นปลาไหล่เผือกด่างจึงนำมาเลี้ยงไว้
เพราะเชื่อว่าจะมาให้โชคลาภพอมีคนรู้ข่าว
ก็ต่างพากันมาขอดูและส่องหาโชคตามความเชื่อ
มาดูปลาไหลอีกตัวบอกเลยว่าแปลก
สีเขียวแวววาวทั้งตัวเลย
ผมเกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับเนี่ย
ส่วนที่เคยเห็นก็จะมีแค่ปลาไหลสีเผือก
ปลาไหลสีทองแต่นี่ปลาไหลสีเขียว
โดยเขาบอกว่าพบปลาไหล่ตัวนี้ในทุ่งนา
ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งหลายคนที่เห็นคลิปนี้ต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า
สาธุเก้าเก้าบางคนก็บอกให้เลี้ยงไว้
เพื่อมันจะมาให้โชคลาภส่วนบางคนก็เข้ามาถามว่า
ขายหรือยังทางเจ้าของคลิปตอบกลับเลยว่า

ส่วนปลาไหล่ตัวสุดท้ายที่จะให้ดู
คุณผู้ชมมาดูหน่อยว่ามันเป็นปลาไหลหรืองูเหลือมกันแน่
โหถ้ามองเผินแทบดูไม่ออกเลยนะครับ
ว่านี่คือปลาไหลหรือว่างูเหลือม
คือลายมันเนี่ยเหมือนงูเหลือมจริง
ซึ่งปลาไหล่ตัวนี้ถูกพบโดยคุณโอเร่
ชาวบ้านที่จังหวัดชายภูมิเขาเล่าว่า
ได้ปลาไหล่ตัวนี้จากการไปดักลันมา
ซึ่งมันมีความยาวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
บริเวณลำคอมีจุดดำสามารถมองเห็นเป็นตัวเลข
แถมลายยังคล้ายกับงูเหลือม
อีกทั้งยังมีคนมาติดต่อขอซื้อ
แต่คุณโอเร่ไม่ขายเพราะคิดว่ามันเป็นปลาไหลนำโชค
และยังได้แต่งขันห้าเพื่อขอโชคลาภจากปลาไหลตัวนี้อีกด้วย
ไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมปลาไหลแต่ละตัวสีแปลกไหมล่ะครับ
แปลกดีนะ แล้วว่าแต่คุณจะเอาไอ้ปลาไหลพวกนี้ไปทำอะไรต่อครับ อืมเอ่อว่าจะไปเอาทำผัดเผ็ดนะครับ ใช่ผัดเผ็ดปลาไหล ผัดเผ็ด บ้าแล้วเอาไป
ไปทำบุญ ตัวแค่นี้อย่าเพิ่งไปกินมันสงสารมัน ตัวเท่านี้อยู่ เลยแต่เมื่อกี้ที่ฉันแอบเล็งตอนคุณจูด้งวางไว้ ยังไงครับ

เหมือนกันนะ คุณได้สังเกตบ้างไหมน่ะ ไม่เลยอะ ดิฉันรู้สึกว่าพออ่านข่าวเยอะๆมันจะทำให้เราจินตนาการเยอะ
เอาไปสังเกตนะคุณจูด้งแล้วอย่าลืมเอาไปปล่อยทำบุญด้วยนะ